เตลูไม่เข้าใครออกใคร

ว่ามันมีศิลปินคนหนึ่งที่เขาแกะ

ด้วยความรักที่เขามีต่อภรรยาที่เพิ่งเสียไป
เขาตั้งใจจะแกะเนี่ยให้เป็นหน้าของภรรยาเขา
แต่แกะไปได้แป๊บเดียวตาย

ตายเพราะว่าแบบจิตใจมันรู้สึกแบบแย่มาก

ตายเสร็จเนี่ยก็เขาก็ถือว่าเป็นศิลปินที่ค่อนข้างดังเนาะ
ก็เขาก็พยายามจะหาศิลปินคนอื่น

ใครก็ตามแต่ที่มามา แกะสลักหน้ากากเนี้ยตายหมด แล้วพอใช่ ใช่ใช่
ใช่แล้วมันก็ยังไม่เสร็จก็จะต้องมีเหตุอะไรสักอย่าง
ซึ่งผมไม่รู้รายละเอียดเหมือนกันแต่เขามาเล่าให้ฟังทีหลังว่า
เออก็เสียก็ตายกันไปอะไรอย่างนี้
วันหนึ่งเนี่ยเขาก็เลยเอาเอาหน้ากากอันนี้มาอยู่ในmuseum ครับ
อยู่ในมิวเซียมเพื่อที่จะเอาไว้โชว์อะไรอย่างนี้เนอะ
แต่ว่าช่วงแรกที่ไปเนี่ยก็คือเขาจะต้องเก็บเหมือนแบบเป็นสต็อก
อะไรอย่างนี้ก่อนทำทะเบียนอะไรก็ว่านไปก็อยู่ข้างหลัง
คือเรื่องที่เขาร้องเรียนมาเขาบอกว่า
เจ้าหน้าที่ที่เป็นรปภรักษาความปลอดภัยทั้งหลายแหล่เนี่ย
ที่ต้องไปเฝ้าบริเวณนั้นเนี่ยจะมีอาการแปลกเสมอ
ทุกคนที่เป็นก็จะเชื่อหมดเลยเป็นเพราะหน้ากากอันนี้
นี่สิ่งที่เขาเชื่อก่อนนะที่เขาเชื่อเขาก็เลยเชิญผมไป
ลงไปก็วันนั้นเนี่ยคือตอนที่เราอยู่ข้างหลังเนี่ย

แล้วก็จะมีคนที่เป็นผู้จัดการของมิวเซียมอยู่ด้วย

ไม่เชื่อเลยก็บอก บ้าไร้สาระอะไรอย่างเงี้ย อืมอืมอืม
แล้วก็หัวเราะใส่แบบโอ้แบบอะไรเนี่ยเอามาทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อะเราก็บอกอ้าวโอเคไม่เชื่อไม่เป็นไรแล้วแต่
เราไม่ได้ว่าอะไรผมไม่เก็บเงินคุณด้วย

หลังจากวันนั้นไปเมื่อผมจำไม่ได้กี่ไม่กี่วัน
ก็จะเป็นงานเปิดโชว์

แล้วก็มีผู้จัดการเขาจะยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเวที
เราจะมีเจ้าหน้าที่วันนี้เราจะมีเปิดนู่นนี่นั่น

แล้วก็บอกเขาแล้วว่าเตือนแล้วนะว่าอย่า

การไปหัวเราะเยาะไป เยาะเย้ย

คือคุณกำลังจะบอกว่าผู้จัดการของมิวเซียมนั้นน่ะ
มาบอกคุณว่าอุ๊ยไอ้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องไร้สาระก็คือ

คุณถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นการลบหลู่

จังหวะที่เขาเอาไอ้ชิ้นนั้นมาโชว์ไว้ข้างหน้า ปัง

เหมือนเดิมผู้จัดการก็แบบหัวเราะเยาะใส่

แป๊บเดียวครับหลังจากนั้นผ่านไปแค่แบบ

ผู้จัดการที่ยืนอยู่นั้นก็เริ่มมีอาการแปลก
เขาก็จะแบบเริ่มเริ่มร้อง

ใช่แต่ทุกคนแบบอยู่กันเป็นร้อยหน้าเขาก็เริ่มเบี้ยว

แต่รู้ว่าเขาเริ่มแบบคนคลางอะ

เหมือนจะว่ามันจะทะลักออกมา เหมือนจะทะลักออกมา

ก็แบบทุกอย่างก็ตัดจบไปเลยแล้วก็ส่งโรงพยาบาล ก็เลย เขาก็เชื่อละเขาก็เลยแบบเอออะให้ เออ หลังจากนั้นยังไง

คือเราก็แค่รู้ว่าไอ้หน้ากากใบนั้นจริงมันไม่ใช่เรื่องผีหรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่มันเหมือน
เป็นสัญญาสัญญาคือเขาเรียกความรู้สึกที่มันประทับอยู่ที่หน้ากากเนี่ย ผมก็เดินเข้ามาบอกว่าเดี๋ยว คุณทำยังไง
ผมจัดการให้ผมจัดการให้ก็บอกจากเจ้าหน้าที่นี่แหละว่าแบบจัดการเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าผมเป็นใครเพราะเขาคุยกันก่อนหน้านั้นใช่ไหม
โอเคเราก็ไปข้างหลังกันลับๆกันคือไม่ไม่ให้สื่อมันรู้

เรียกว่าอะไรไปปลดปล่อยพันธสัญญา

บอกกล่าว อธิษฐานเล่าให้ฟังว่าเฮ้ย มัน จะมาอยู่อะไรกับไอ้ชิ้นที่เนี้ย คือไปได้แล้ว
ทุกอย่างก็ไปมันนานหลายปีสิบปีร้อยปีก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีความจำเป็น
จะต้องมีพันธสัญญาหรือความ เศร้าอะไรที่มันต้องมาสถิตอยู่ในชิ้นชิ้นนี้
คำถามคือสิ่งที่คุณสื่อกับหน้ากากอันนั้น
ทำไมเขาถึงต้องอารวาสขนาดนั้น

ก็คือว่าเขามีความอาลัยอาวรอะไรกับภรรยาเขามาก
แล้วก็จะไม่ให้ใครมาแตะกับชิ้นนี้ของเขาเลย
เหมือนกับคนอื่นที่จะมาจะมาทำต่อ มาทำให้เสร็จ

แล้วก็ยังดันมีคนไปหัวเราะเยาะอีกว่าอุ้ยนี่มันบ้าไร้สาระ

สรุปหลังจากที่ผู้จัดการของมิวเซียมหรือพิพิธภัณฑ์เข้าโรงพยาบาล
ผลปรากฏว่าหลังจากที่คุณเจรจากับผีเสร็จ

ทุกวันนี้ก็คิดสิครับ แล้วคุณคิดเงินใช่ไหม

เออตอนนี้เป็นเหมือนเขาเรียกอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งครึ่ง ซีกอะ ครับ ครึ่งซีก อ๋อเหรอ

คือเราไม่ได้เห็นว่าเป็นชิ้นหรือเป็นวิญญาณอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ
แต่มันรู้สึกได้มันฟิลได้ว่าแบบไอ้สิ่งนั้นมันมีพันธสัญญามันมีความเศร้ามีความโศกอยู่ตรงนั้น

คือต้องบอกนะครับว่าไม่ได้เรื่องว่ามีโชว์ในการอวดปราบผีแต่อย่างใดนะครับ
แต่นี่เป็นเรื่องราวประสบการณ์ตรงของเจ้าตัวที่มาเล่าสู่กันฟังนะฮะ
คุณเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ
เห็นว่ายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เรียกสุดเลย
คือไปปราบผีดิบที่ประเทศญี่ปุ่น

คือจะมีความแปลกประหลาดอยู่เสมอ
มันมีเรื่องหนึ่งที่บังเอิญได้ไปมีส่วนร่วมด้วย
ก็คือว่าผมไปที่ญี่ปุ่นเนาะที่จังหวัดหนึ่งแล้วกัน
ที่เขา มีชื่อเสียงโด่งดังมากเรื่องออนเซ็น

เมื่อแบบนานแล้วนะน่าจะแบบเป็นสิบปีแล้ว
ห้องนั้นตอนนั้นมีมูลค่าต่อคืนคือสามหมื่นบาท

ก็คือแผงมันแล้วก็จะเป็นห้องที่สุดท้าย

เพราะว่าเขาบอกว่านะ

มันมีแบบอะไรไม่รู้ว่าวิญญาณที่มัน
โหดร้ายรุนแรงมากอยู่ในห้องห้องนี้ ให้เราไปปราบ ว่างั้นเถอะอ่า
เราก็ไป แล้วเขารู้จักคุณได้ยังไงเขาถึงให้คุณไปปราบ พอมันเริ่ม
รู้คนหนึ่งอะครับมันจะบอกต่อใช่มันจะบอกต่อ มันจะกระจาย
คือพอไปถึงที่โรงแรมเนี่ยเราก็จะมีเหมือนเป็นคือเราไม่

ก็แบบไม่เชื่อบ้าไร้สาระ

คือหลักเนี่ยผมบอกว่าเดี๋ยวผมขอไปนอนห้องนั้น

ใช่เราก็จะไปนอนห้องนั้นแล้วขอไปนอนคนเดียว

เด็กวัยรุ่นนะสองคนแบบเคี้ยวๆ

ใช่ผมก็คือนอนห้องอื่นห้องอื่นที่อยู่ในโรงแรมเดียวกัน

องเขาไม่แคร์แต่เขาอยากได้นอนในที่ที่ดีที่
ปกติเขาคงไม่มีปัญญาที่จะไปนอนอะไรอย่างนี้

แป๊บหนึ่งไม่นานถ้าแบบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็นั่งอีกห้องหนึ่งคือห่างกันพอสมควร

วิ่งมาเร็วมากแล้วมาเคาะประตูเรียกพูด
จาอะไรไม่รู้เรื่องก็ลากให้เราไป
ก็ไปกันเฮโลหายไปกันแบบหลายคนอะ

กำลังยกแขนใครขึ้นไม่รู้ว่ากิน

ก็คือพนักงานที่อยู่ในโรงแรม
เขาคงไปบริการอะไรอย่างนี้เนาะ

ตอนนั้นผมไม่รู้รู้แต่ว่าตายอะ
เขาโดนโดนคนโดนคนนั้นฆ่าแหละ
ก็คือคนที่เป็นเอเจนซี่คุณเนี่ย ใช่ใช่
ฆ่าตาย แล้วก็กินศพ ใช่ กำลังกินอยู่

ก็เราเข้าไปก็เหมือนกับเขาก็จะอารวาสเนอะ

พยายามจะทำร้ายเข้ามาบีบมาจับแล้วแบบ

ทั้งที่ตัวก็ไม่ได้ใหญ่อะไรกับผมเท่าไหร่อย่างเงี้ยก็พยายาม
แต่ไม่ได้ไม่ได้ทำกับผมนะทำกับคนอื่นที่เขาเข้าไปก่อน

เราก็เอาโอเคเราก็ช่วยกันจับช่วยกันจับช่วยกันล็อกช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เราก็ มีวิธีการของเราเนาะทำให้เขาสงบได้

คือจริงหลักผมก็จะสวดมนต์ตั้งจิตแล้วก็พยายามดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็สื่อสาร
เธอผีญี่ปุ่นแล้วเธอโมแต่มันนะโมตัสสะนะโมตัสสะผีมันไม่กลัว เธอ

จริงไม่ได้สำคัญที่บทสวดครับสำคัญที่ใจ

ใช่ใจเราเนี่ยมันเข้มแข็งพอที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่เสียสติ

เสร็จแล้วก็ตำรวจก็มาเป็นคดีปกติอะไรอย่างนี้
ตำรวจก็มาเคลียร์นู่นนี่นั่นก็ไม่มีอะไร

จริงแล้วมันเกิดจากตรงห้องนั้นน่ะ

เหมือนกล่อมมากด
มาควบคุมทำให้เกิดอาการ

ใช่ประมาณนั้น ห้องนี้ตอนนี้เปิดหรือยัง

เปิดบริการปกติผมก็ยังเคยไปอีกแล้วก็ถ้าว่ามีโอกาสก็น่าจะจะไป
สวยมากใช่ไหม สวยสวยครับ คือเขาก็มาสิงเขามาสิงคนนั้นใช่ไหม
อ่าใช่ครับแต่ว่าหลักคือเขาโดนฆ่าตายที่ห้องนั้นไง
ห้องนั้นแล้วเขาก็เหมือนอาฆาตแล้วด้วยความเป็นโรคจิตด้วย

ก็ไล่ก็บอกก็คือด่าว่า

คือหลักๆอะเราก็ต้องด่าว่าถ้าสมมุติ
ถ้าไม่ไปเนี่ยไม่ให้ไปผุดไปเกิดนะ

เขาภพภูมิต่ำกว่าเราเนอะ
การที่เขาจะไปเกิดไปแล้วเขาต้องมีบุญบารมี
งานนั้นสรุปคุณปราบได้

ก็โดนไปตรงนั้นแล้วมันก็จะถือว่าตีเป็นคดีฆาตกรรม
แล้วก็เขาก็ถูกวินิจฉัยว่าเป็นแบบเหมือนโรคจิตอะไรประมาณนี้แหละ
ท่านผู้ชมฮะวันนี้การมูเตรู
เราบอกเราเมื่อกี้ที่เราเล่ามาเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในเมืองไทยเลย
แต่ในขณะเดียวกันทุกวันนี้การมูเตรูแบบสิบแปดมงกุฎก็เยอะ

วันนี้คุณจะมาบอกเปิดเผยกลงแห่งความเชื่อสักหน่อยไหมฮะ
เพื่อเป็นวิทยาธารให้กับพวกเราได้รับรู้
เรื่องแรกที่คุณจะมาเปิดเผยเดือยงูเหลือม
คืองูเหลือมเนี่ยเป็นงูที่มีอายุยืน
ก็คือถ้าสมมุติว่าเขาอายุถึงประมาณสี่ห้าสิบปีเนี่ย
เขาจะอยู่ในถ้ำตัวเดียว
ตัวเดียวแล้วก็จะมีเดือยเนี่ยผมไม่เรียกว่าอวัยวะเพศแบบ
แต่ว่ามันจะโผล่มาแล้วเขาก็จะให้ขูดสะกิดสะกิด

เพราะฉะนั้นเนี่ยงูที่จะมีอย่างนี้ได้ต้องอายุประมาณห้าสิบปีขึ้นไป

เขาอยู่ตัวเดียวแล้วเขาก็จะสะกิดตัวเมีย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะเชื่อมากว่าเป็นเครื่องรางแห่งเสน่ห์

ประเด็นคือเรารู้ว่ามันยากใช่ไหมครับ

เฮ้ยถ้ามันทำเองได้น่าจะขายได้ราคาดี

เออมันคล้ายๆกับเดือยเป็ดเดือยไก่

แล้วก็พยายามอบให้มันแห้งตากแดดนู่นนี่นั่น
คล้ายกันติดทองเขาหน่อยป๊ะปุ๊บ
ขายได้สบาย เออ ขายกันประมาณเท่าไหร่

ไม่มีใช่ไหมเดยงูคุณยังไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม ผม

ก็ยังไม่เคยเห็นว่าเดยงูเหลือมจริงนั้นเป็นยังไง

สรุปที่คุณเคยเอามาหลอกขายคนคือ

กรรมที่คุณได้จากการเอาเดือยงูเหลือมเนี่ยมาขาย
แต่ว่าเอาเดือยไก่มาขายเป็นเดือยงูเหลือมเนี่ย

ไม่ได้กินมากมายกินเป็นปกติดีกว่า

พออายุสามสิบปุ๊บสามสิบเองนะครับ

ปวดมากคือเดินไม่ได้นั่งเฉยก็เจ็บปวดทรมานมาก
คือบวมแบบอักเสบรุนแรงมาก
ก็คือเป็นตั้งแต่สามสิบหมอบอกว่าเป็นกรรมพันธุ์
แต่ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายไม่เห็นมีใครเป็นสักคนเลย
คุณเชื่อว่ามันเป็นผลกรรมจากการที่คุณหลอกคน ใช่
แล้วมันเหมือนเป็นภาพที่เราไปทำอะไรพวกนี้มันโผล่เข้ามา
ก็รู้สึกว่าเออมัน มันไม่ใช่อะ
แต่คุณเคยเรียกค่าจ้างเนี่ยสูงสุดถึงห้าสิบล้านบาท

ก็จริงเพราะว่าถ้าอย่างคำว่าล้าน
ล้านเหรียญ ก็คือสามสิบล้านบาท แล้วเงินอยู่ไหนขอดูหน่อย ใช่ ใช่
ด้วยความที่อย่างนี้คือเรารู้สึกว่าเงินที่เราได้มาง่าย
เงินได้มาง่ายเงินเป็นเงินร้อนเนอะมันก็มีเหตุให้ออก

มันอึดอัดทำแล้วมันรู้สึกอึดอัดรู้สึกทรมาน

มันไม่สนุกแล้วก็ไม่รู้จะทำทำไมอะไรอย่างเงี้ย
พอเข้าเรื่อยมันก็เลยเข้าใจจริงว่าเออมัน
คำว่าบาปคำว่าบาปคือความไม่สบายอกไม่สบายใจ
มันทำให้เราแบบเออพอเหอะอะไรอย่างนี้ครับ

ทุกวันนี้ คุณเลยผันตัวเอง
มาเป็นจิตอาสา ช่วยวัดพระบาทน้ำพุ ครับ
ครับ ก็ อยู่กับท่าน จะเรียกว่าจิตอาสาก็ก็ใช่เพราะว่าเราเราไม่ได้รับค่าตอบแทนอะไร
เช้าเย็นเย็นเนี่ยเราทำงานถวายท่าน ตอนคืนเราทำงานผี
ที่ท่านไปนู่นนี่เนี่ยก็ ไม่ไม่ทั้งหมดแต่ว่าส่วนหนึ่งก็เป็นที่ผมทำ
เห็นเขาบอกทุกวันนี้เป็นจิตอาสาปราบผี
ใช่ก็คือพอกลางวันทำงานให้หลวงพ่อใช่ไหมครับ
ตอนกลางคืนเนี่ยค่ำกลางคืนเนี่ยเราก็คือตอนนี้ผมเพิ่งเปิดไม่นานเพิ่งเปิดตัวไม่นาน
ก็คือเรามีเพจชื่อว่าทูตสื่อวิญญาณ
ก็คือว่ารับเรื่องร้องเรียนที่คนที่เขาทุกข์แล้วก็หาเหตุผลไม่ได้หาคำตอบไม่ได้
แต่เขาเหมาหรือเขาคิดว่าเป็นเรื่องสิ่งลี้ลับเรื่องผีเข้าอะไรก็ว่าไปเขาก็ส่งเรื่องเข้ามา
ระดับอินเตอร์จริง
ก็อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคุณผู้ชมครับชมและต้องใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ
เรื่องราววันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่อาจจะเหลือเชื่อสักนิดหนึ่ง
แต่มันอยู่ที่ใจของคุณนะครับว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณบีมากนะฮะขอบคุณมากครับ ครับ
ช่วงหน้ามูขั้นเทพจะพาไปมูแบบว่าปังปังจะไปที่ไหน
ช่วงหน้ามูขั้นเทพรอคุณอยู่ฮะ
วัดโพหรือวัดพระเชตุพลก็แปลว่าร่มโพร่มใสผู้ใดมากราบไหว้สักการะ
ก็จะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขมีความเจริญรุ่งเรือง
ใครเกิดราศีกรกฎเกิดราศีมิถุนถูกราหูค้นทรัพย
ต้องมาไหว้หลวงพ่อพระนอนศักดิ์สิทธิ์ปางโปรดอสุรินทราหู